เป็นว่าเปิดมาเจอกันแบบนี้เราอยากจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวยามหนาวแบบนี้กัน ก่อนนะ โอ้ครับ ค่ะ
มันไม่อดพูดถึงไม่ได้เพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้หลายคนก็อยากจะไปเที่ยวกันใช่
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือค่ะไปสัมผัสบรรยากาศอันหนาวเย็น ให้มันรู้สึกสดชื่นหัวใจกันไปเลยทีเดียว อืม

ไปดูบรรยากาศที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเจียงใหม่กันก่อนนะเจ้า เจ้า
ดูสิคะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เขามีการเก็บสถิตินะว่ามีมากถึง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เยอะนะ
ใช่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอากาศเย็นมากเลยนะคะ
ตอนนี้อุณหภูมิเช้านี้ที่เช็คดูล่าสุดนี่คือ สามจุดห้า องศาเซลเซียส โอ้
หนาวมากเลยนะคุณ
ใช่จนตอนนี้มันเกิดเหมือยขาบ

หรืออย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า
แม่แม่คะนิ้ง
ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมมันเกาะอยู่บนยอดย่าโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียว

น้ำค้างแข็ง อ่าเป็นภาษากลางบ้านเราถ้าชาวเหนือเขาก็จะเรียกเหมือยขาบนะ
ตรงนี้เนี่ยอยู่บริเวณสถานีควบคุมและรายงานดอยอินถนนนะคะ
หลายคนไม่เคยเห็นไงเหมือนพวกเรายังไม่เคยเห็นหิมะตกใช่ไหม
แต่ไปดูแม่คันนี้มันก็ใกล้เคียงกันมันก็ขาวเหมือนกัน
โอ้โหหลายคนบอกฟินมากเลยอะเห็นรูปนี้เห็นกันชัดไปเลยคุณผู้ชม
นะไปส่องโคลสอัพดูใกล้ใกล้นะบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ย โอ้โอ้โอ้
โอ้โห เหมือนเป็นน้ำแข็งเกาะเลยอะ เออ มันไปเกาะอยู่บนยอดหญ้า
เป็นเม็ดกลมใส มันหนาวมากเลยเนาะ มันเย็นขณะที่น้ำมันยังไม่ทันละลายอะ
เกาะยังไงก็เย็นอย่างนั้นเลยอะ สวยงามจริงๆนะคะ ครับ สวยมากสวยมาก
สวยขนาดนี้ยังไม่พอไปอีกที่หนึ่งนะจ๊ะไปที่เชียงรายค่ะ
อย่างจุดชมวิวภูผาหม่นภูชี้เดือนและภูชี้ดาวค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศและวิวธรรมชาติเนี่ยโอ้โหสวยงามมากจริง
วัดอุณหภูมินะคะได้ต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสเลยแหละ
บรรดานักท่องเที่ยวก็มาชมแสงพระอาทิตย์ที่กำลังโผล่พ้นจากขอบฟ้าขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ทำท่าทำทางกันสวยงามบางคนชอบท่าหยิบตะวัน
สัมผัสท้องฟ้ากันไปนะจ๊ะบนดอยหนาวพื้นราบก็หนาวเหมือนกันนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งเย็นไม่แพ้กันคุณดูหมอกบางสิคะ
บริเวณนี้คือจุดผ่อนปลนไทยสปปลาวบ้านแจมป๋องตำบลหลายงาวอำเภอเวียงแก่น
วัดอุณหภูมิได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยหมอกก็เลยปกคลุมไปทั่วบริเวณประชาชนสองฝั่งโขงก็เดินทางมาหาซื้อข้าวซื้อของกัน
เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มเรียกว่ามากันคึกคักแบบนี้เลย

จริงท่องเที่ยวยามเช้าด้วยหน้าหนาวแบบนี้โอ้โหมีความสุขนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อสภาพอากาศเย็นมีหมอกปกคลุมหนาแน่นแบบนี้
สัญจรไปมาบนท้องถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เปิดไฟให้สัญญาณกันดีขับช้า
ป้องกันอุบัติเหตุนะคะจากการที่วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีแบบนี้
ใช่ ดูหมอกก็ลงเยอะจริงนะ

ใช่ค่ะเราก็มาเล่าสู่คุณผู้ชมให้ฟังกันนั่นก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว
เขาบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยต้องยกให้ภาคเหนือ
แต่ถ้าหน้าฮักปะล่ำปะเหลือ ยกให้เฮาได้ก่อน

เขาหนาวมันก็เลยทำให้ สถาน มันเหงามันเหงา
ผมชักรู้สึกว่าผมจะอยู่ยากแล้ว